ส่วนสมาคมนิยมความเชื่อมามากองรวมกันตรงนี้
เดี๋ยวผมจะพาไปเพราะว่ามีเจ้าของรถที่บอกว่าเปื้อนโคน

เขาจะพาเราไปขอโชคขอลาบกับเจ้าแม่ตะเคียนทะเล

ลงทะเลกันเลยนะ อยู่ที่ไหนอะไรยังไงในระยองติดตามเลยในช่วงส่อง ทั่ว ไท ย ตะเคียนทะเล ส่อง ทั่ว ไท ย

จะมาเรียกผีเรียกวิญญาณอีกด้วยตาม ครับ อ้าว

หนุ่มคนดังเจ้าของรถเปื้อนโคลนคุณพอจะนึกออกไหม

ชื่อนายประเสริฐลิ้นสัมผัสวิญญาณ คนอะไรนามสกุลแปลก เป็นฉายาเขาเขาบอกว่าเขาเนี่ย เออ เอ้ยมันเป็นฉายา
แหละเป็นชาวระยองแล้วเขาเนี่ยมีความเชื่อว่าลิ้นของเขาเนี่ยสามารถสัมผัสวิญญาณได้ ค่ะ

เขาเองเวลาไปไหนมาไหนอะเดี๋ยววันนี้ไปที่ทะเลใช่ไหมล่ะเขาก็พาน้องจีจี้ซึ่งเป็นงูหลาม
บอลไพทอน เคยเห็นของเขาเนาะมันเป็นงูหลามที่เป็นงูเลี้ยงนั่นแหละ เขาพาไป น่ารักน่ารัก
นี่นี่ห้อยคอนะเห็นไหมนะบางคนบอกไม่ทันได้สังเกตไหนงูหลามที่บอก ใช่ งูเขาเอาห้อยคอไปอย่างนั้นอะแต่ต้องอย่าดราม่ากันนะมันเป็นงูเลี้ยงของเขา นึกว่าใส่สร้อย
เขาบอกว่าเขาไปเยือนที่บริเวณชายหาดพลาอำเภอบ้านฉางจังหวัดระยอง
แล้วไปดูอะไรตรงไหนยังไงบ้างเขาบอกว่าไปขอโชคขอลาภที่ศาลเจ้าแม่ตะเคียนทะเล
ซึ่งก็มีอยู่ท่านหนึ่งมาให้ความรู้ให้ข้อมูลกันด้วยก็คือคุณสุริยานัตถิคูหาซึ่งเป็นไตเรือ
เขาเล่าให้ฟังถึงเรื่องราวลี้ลับของสารแห่งนี้โดยบอกว่ามีชาวบ้านเขาฝันเห็นหญิงสาวสวยนะ
มาขอให้นำต้นตะเคียนขึ้นจากน้ำ
เมื่อไปที่ทะเลก็พบกับว่า
เฮ้ยตรงนี้มีต้นตะเคียนจริง
ก็เลยนำมาเอามาไว้ที่ริมชายหาดก่อน
จากนั้นชาวบ้านก็มาไหว้ขอโชคขอลาบ
สมหวังไปตามกันเลยฮะ
เขาว่าอย่างนั้นเขาว่าอย่างนั้น
ขณะที่นายประเสริฐนายประเสริฐก็คือ

เขาบอกว่านี่ตั้งแต่มาเนี่ยผมสัมผัสได้เลยครับ
สัมผัสแลบลิ้นแลบลิ้นก่อน
แล้วก็สัมผัสถึงวิญญาณได้เขาว่าอย่างนั้น
แล้วเขาบอกว่าตรงนี้มีพลังอาถรรพ์อยู่
แล้วก็ทำการไหว้ขอเจ้าแม่

แล้วก็พบว่ามีธนบัตรยี่สิบบาทสภาพเก่า

แล้วก็พบว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่น่าสนใจ

นี่เป็นธนบัตรที่เขาบอกว่าเขาพบอยู่ใต้ฐานรูปปั้นนั้นนะ
มีนำเบอร์อะไรบ้าง
สองหกสามเก้าแปด โอ้ธนบัตรขนาดนี้อ่านออกอยู่เหรอ?
ยังพอเห็นลางน้อยใบตองนี่นี่เห็นไหม

เป็นเรื่องข้อมูลล้วนเป็นข้อมูลข้อเท็จจริง

ไม่ได้เชิญชวนให้งมงายแต่ประการใด
แล้วจากนั้นเขาก็เอารูปปั้นขึ้นรถเปื้อนโคนของเขาไป
ถือว่าขอเจ้าแม่แล้วก็ไปด้วยกัน

ไม่ต้องล้างรถไง อะแล้วไงก็เก็บไว้ดิ

จริงคุณก็ล้างอยู่ผมเห็น
รถคุณล้างอยู่เพียงแต่ว่าคุณไม่เก็บข้างในรถเท่านั้นเอง
เก็บสิเก็บไว้ในรถนั่นแหละ

นะว่ารถเขาไปลุยอะไรมา

เชื่อว่าไอ้ดินต่างที่เขามาปะปะรถนั่น

ไม่น่าเห็นภาพถ้าภาพต้องเป็นอย่างนี้